มาดูเหตุการณ์นี้ก็เป็นเรื่องของชนแล้วหนีเหมือนกัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
มีรถกระบะคันหนึ่งพุ่งชนอาสาสมัครที่เขากวาดถนนอยู่ข้างทาง
ชนเสร็จขับหนีไปเลย จนเขาเสียชีวิตนะคะ
ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าถนนเส้นนี้อันตรายเหมือนกัน
คือเป็นถนนที่คนที่เขารู้เส้นทางเขาจะใช้เป็นเส้นทางหลบเลี่ยงด่านตำรวจ
แล้วก็จะวิ่งเส้นนี้พอหนีตำรวจเลี่ยงด่านตำรวจแล้วก็วิ่งเร็วขับเร็วกันค่อนข้างเยอะถนนเส้นนี้ค่ะ
เมื่อตีสองที่ผ่านมาค่ะรถกระบะขับชนนายบุญถมคำสัตว์อายุหกสิบหกปีชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นริมถนนลำห้วยเหนือก่อนถึงทางเข้าค่ายทหารประเสริฐสงคราม
หน่วยกู้ชีพพีคำทรหน่วยกู้ภัยอโศกร้อยเอ็ดไปที่จุดเกิดเหตุนายบุญถมหมดสติแล้วอะค่ะ
ตอนนั้นสัญญาณชีพอ่อนมากกระดูกแตกหลายชิ้นเลยนะคะก็ต้องรีบรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ด
แต่สุดท้ายเสียชีวิตระหว่างทาง ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่ถนนลำห้วยเหนือจุดที่เกิดเหตุนะคะ
ยังมีเนี่ยรอยถลายของรถสำล้อที่คุณลุงบุญถมถูกชนแล้วก็ถลายขึ้นไปบนทางเท้าอะ
ถัดจากรอยถลายของรถสำล้อมีเศษไฟหน้ารถของรถคู่กรณีแตกกระจายเกลื่อนถนนเลยค่ะ
แต่ทีนี้ค่ะจากการตรวจสอบรอยยางบนถนนไม่มีรอยเบรกเลยนะคะ
คือดูเหมือนว่าไม่ได้หยุดไม่ได้ชะลอเลยอะเพราะว่าไม่มีร่องรอยการเบรกเลย
คือพุ่งมาชนลุงบุญถมจนเสียชีวิตนะคะ
ชาวบ้านที่อยู่ในซอยนี้นะคะป้าจุ๋มเขาอยู่ในชุมชนซอยถนนลำห้วยเหนือตรงเนี้ย
เขาบอกว่ากลางดึกถนนเส้นนี้เนี่ยนะ ไม่ค่อยมีรถผ่าน
รถที่ขับผ่านก็จะขับเร็ว ถนนเส้นนี้เป็นช่วงของค่ายทหาร
นักเที่ยวเขาจะใช้เป็นเส้นทางหลบเลี่ยงด่านตรวจของตำรวจกลัวเจอด่าน อ่า
กลัวโดนเป่าแอลกอฮอลก็จะมาเส้นนี้เลี่ยงมาเส้นนี้
แล้วตอนเกิดเหตุนะคะป้าจุ๋มบอกว่าตอนนั้นป้าจุ๋มนอนอยู่บ้านนะ
นอนอยู่ได้ยินเสียงดังมากมาจากถนนเปิดหน้าต่างมาดู
เห็นว่าลุงบุญถมนอนอยู่ข้างทางแล้วอะ พยายามเรียกให้ตื่น
ทีนี้ค่ะชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าคนที่เฉียวลุงบุญถมเนี่ยนะน่าจะเป็นพวกที่เมา
กลับจากที่เที่ยวไม่อย่างนั้นรถคงไม่เอียงไปข้างทางแล้วไปชนคุณลุงบุญถมอะค่ะ
เพราะว่าคุณลุงเนี่ยเขาใช้รถสำล้อเก็บขยะกวาดขยะ
แล้วรถสำล้อของคุณลุงเนี่ยนะคือชิดทางเท้ามาก
คนที่ขับมาชนคงเมาแล้วก็เอียงไปริมทางนึกออกมา ครับ
ก็เลยไปเฉียวไปชนเนี่ยนะคะคุณลุงบุญถมชาวบ้านเขาบอกว่า
เป็นตรงนี้เนี่ยค่ะคือคุณลุงเขาไม่ได้เป็นเทศบาลเทศกิจอะไรนะ
แต่เขามีจิตอาสาเขาชอบช่วยก็เลยไปขอเทศบาลช่วยกวาดถนนดูสิ
ทำเองนะฮะเป็นจิตอาสาไปขอเทศบาลว่าเออเดี๋ยวลุงช่วยนะ
ก็ช่วยกวาดถนนตั้งแต่เที่ยงคืนถึงตีห้ากวาดตั้งแต่หัวซอยยันท้ายซอยอะค่ะ
ภรรยาก็ช่วยเข็นรถสำล้อให้คุณลุงก็กวาดไปภรรยาก็เข็นไป
คนแถวนี้บอกว่าเสียดายมาก ที่คนดีๆแบบเนี้ย
ต้องมาเสียชีวิตจากไอ้พวกเมาแล้วขับแล้วชนแล้วหนีไปเลยเนี่ยค่ะ
อยากจะให้ตำรวจจับตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้ให้เร็วที่สุด
ใช่กลางคืนหกทุ่มมาแล้วถึงกี่โมงครับตีห้าแล้วแต่ว่าขยะจะเยอะไหม
กว่าจนถึงหน้าค่ายประตูค่ายตรงนู้นแหละ

กว่าตรงนี้ขึ้นมาตรงแกจะฝันยังไม่ลงถนนเลย
ดีกว่าตรงนี้แกก็ชิดถนนนะ
เส้นนี้รถขับเร็วไหมครับ

กลางคืนสุดยอดแล้วเขาที่ต้องกลัวเลยแหละ

คือไม่มีเบรกเลยไปอย่างเดียว
คือเราเราจะเบรกมันอย่างเดียวคือหลบมันอย่างเดียวอะ
ยิ่งช่วงที่ พวกเขาเที่ยวจะเลิกไง
เนี่ยยิ่งห่างมันเลยน่ากลัวมาก
ภรรยาของลุงบุญถมเขาก็อยู่ด้วยกันตอนจังหวะเกิดเหตุนะคะ
นางทองมาศรีทองอายุ
ภรรยาของลุงบุญถมเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่า
ตัวเองกับลุงบุญถมเนี่ยนะก็กำลังกวาดถนนกันตามปกติเหมือนทุกวัน
ตัวภรรยายืนอยู่บนทางเท้าด้านใน
ลุงบุญถมเข็นรถสามล้ออยู่ริมถนน
ระหว่างที่ลุงบุญถมกำลังก้มเก็บขยะใส่รถสามล้อ
รถคันนี้ขับมาเร็วมากแล้วชนแรงมาก
ร่างไปอัดกับรถสามล้อ
และร่างของลุงบุญถมกระเด็นไปนอนหายใจโรยรินอยู่ที่ริมทางเท้า
รถคันที่ชนหนีไปเลยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่หยุดไม่แวะดูไม่อะไรคือไปเลยอะค่ะ
นางทองมาบอกว่าก่อนหน้านี้ลุงบุญถมมีลูกกับภรรยาเก่าสามคน
ภรรยาเก่าเสียชีวิตไปแล้วก็เลยมาอยู่กินกับตัวเองนะคะ
ก็เป็นพนักงานกวาดถนนของเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด
จุดที่รับผิดชอบก็คือถนนลำห้วยเหนือถนนเส้นนี้ล่ะค่ะ
จุดตรงนี้ค่ะมันมืดมันเปลี่ยวโดยเฉพาะตอนกลางคืนเนี่ยนะ
รถที่ผ่านไปผ่านมาก็จะขับเร็ว
ก็ปกติก็ห่วงลุงบุญถมตลอดแหละว่าไปกวาดถนนตรงนี้ก็ห่วงอันตราย
ก็เลยออกมาช่วยลุงบุญถมกวาดถนนทุกคืน
ก็เลยช่วยกันสองสามีภรรยา
ทีนี้ค่ะตัวภรรยาของลุงบุญถมบอกว่า
ยังไม่รู้เลยว่าคนขับรถที่พุ่งชนลุงบุญถมคือใคร
ตัวภรรยาที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าคือมันไวมากมันมืดด้วย
จำไม่ได้ ว่ารถที่มาชนเป็นรถอะไร ครับ
จำไม่ได้เลยว่ารถรุ่นอะไรสีอะไรรถอะไร
เพราะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วจริง
ซึ่งทางครอบครัวก็ได้นำร่างลุงบุญถมมาสวดพระอภิษฐรรมศพที่บ้านนะคะ
สวดสามคืนแล้วก็จะชาปนกิจที่วัดแสนระลึก
เขตบ้านหนองนาสร้างอำเภอเมืองร้อยเอ็ด
ส่วนความคืบหน้าในการตามตัวคนก่อเหตุ
เนี่ยค่ะร้อยตำรวจเอกบัณฑิตพ่วงปัญญาพนักงานสอบสวน
สพเมืองร้อยเอ็ดเจ้าของคดีบอกว่า
ตอนนี้ประสานชุดสืบสวนลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคะ
เพื่อดูเส้นทางการหลบหนีของคนขับรถคันนี้
ทีนี้ค่ะจากข้อมูลที่ชุดสืบสวนได้มาก็คือ
รถที่ก่อเหตุน่าจะเป็นรถกระบะสี่ประตูสีขาว
ตอนนี้ชุดสืบสวนกระจายข่าวอยู่ค่ะ
ไปตามอู่ซ่อมรถต่างถ้าอู่ไหนเจอรถลักษณะแบบนี้
นำเข้าไปซ่อมเนี่ยให้บอกตำรวจนะ
เพราะว่าชนแรงขนาดนี้รถก็ต้องพังเสียหายเหมือนกันนะคะ
ก็ตอนนี้ตำรวจบอกว่ากำลังเร่งตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีอยู่นะคะ
นะฮะก็ขอให้ตามจับได้เร็วนะฮะ